เมื่อวานนี้นะคะช่วงเย็นที่ศูนย์กลางอิสลามเนี่ย
ทางกระทรวงการต่างประเทศก็ได้เป็นเจ้าภาพในการจัดเลี้ยงละศีลอด
ให้กับคณะทูตของ ยี่สิบ ประเทศนะคะ
เพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์อันดีกับประเทศไทยนั่นเองนะคะ
บรรยากาศเมื่อวานเป็นไปด้วยความคึกคักค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคือบรรยากาศงานเลี้ยงละสินอดประจำปี
ที่กระทรวงการต่างประเทศนำโดยนายสุวัสดิ์จิราพันธ์
รองปลัดกระทรวงการต่างประเทศเป็นเจ้าภาพ
เมื่อช่วงเย็นวานนี้นะคะ มีคณะทูตจากประเทศมุสลิมประจำประเทศไทย ยี่สิบ ประเทศ
รวมถึงบรรดาผู้นำชุมชน และนักวิชาการมุสลิมเดินทางเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ
โดยการจัดงานเลี้ยงละสินอดดังกล่าวก็มีจุดประสงค์
เพื่อเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างรัฐบาลไทยกับประเทศมุสลิม
รวมถึงเป็นการสนับสนุนกิจการศาสนาอิสลามของชุมชนไทยมุสลิมในด้านต่างๆด้วยนะคะ
ทันทีที่ถึงเวลาละสินอดผู้เข้าร่วมงานทั้งหมด
ก็ได้ร่วมกันรับประทานอาหารว่างน้ำดื่ม รวมถึงผลอินทผลัม
ตามแบบอย่างของศาสดามุฮัมมัติก่อนที่จะเข้าร่วมละหมาดในช่วงค่ำ
หลังจากนั้นจึงได้รับประทานอาหารค่ำอย่างพร้อมเพรียงกันในเวลาต่อมาค่ะ
และในโอกาสนี้นะคะรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศ
ก็ได้มอบเงินสนับสนุนการจัดงานเลี้ยงละสินอด
ให้กับมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย
และได้กล่าวปราศัยกับผู้ที่ร่วมงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ทั้งนี้กระทรวงการต่างประเทศได้เป็นเจ้าภาพจัดงานเลี้ยงละศีลอด
คณะทูตมุสลิมอย่างต่อเนื่องมา แปด ปีแล้วนะคะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศอันดีที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวานนี้นะคะครับ